เปิดประตูรถจากด้านหลังมานั่งด้านหน้า

และการเร่งเครื่องของเธอประตูมันปิดไม่สนิท

ตกลงมาจากรถกลางสี่แยก

แต่ว่าตกออกตกใจว่าผู้หญิงคนนี้โอ้โหหลุดออกมาจากรถและอีกอย่างนะ
ล้อรถคันนี้เกือบจะทับร่างเธอแล้วแล้วรถคันนี้ก็วนกลับมาคุณผู้ชม

มาโพสต์เอาไว้ระบุข้อความว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
บริเวณสี่แยกไฟแดงจอราเข้เก่าหรือว่าสี่แยกต้นว่า
ในพื้นที่เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์
ช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมานี้เองนะครับ

ผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ฝั่งด้านหลังคนขับรถยนต์อเนกประสงค์นี้
อยู่เปิดประตูรถออกมาจากด้านหลังนี่แหละฮะ
ระหว่างนั้นคนขับก็พยายามจะเร่งเครื่องขับผ่านสี่แยกไฟแดง
ทำให้เธอกลิ้งตกลงมาจากรถหลายต่อหลายตลบ
ในคอมเมนต์มีคนที่อ้างว่าเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด

ผู้หญิงคนนี้นะเกือบถูกล้อหลังของรถยนต์อเนกประสงค์เนี่ย
ทับเข้าที่ศีรษะอีกด้วยนะครับ

แล้วก็เปิดประตูรถลงไปหาผู้หญิง
มินเพจไม่ได้อัปเดตข้อมูลต่อนะ

ว่าเป็นอุบัติเหตุหรือการการทะเลาะกัน

ผู้ชายบึงรถไปทันทีอะไรหรือเปล่า
หรือว่าคนขับเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่

คุณผู้ชมแต่ว่าหลายคนเป็นห่วงเป็นใยนะ
กับผู้หญิงคนนี้แล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่
ตำรวจตรวจสอบข้อเท็จจริงให้หน่อย
ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่
นี่คุณเห็นไหมโซเชียลเขาแตกเป็นสามทาง
อุบัติเหตุทะเลาะกันในรถหรือว่าลักพาตัว